ฐานสิงคือส่วนของสถาปัตยกรรมไทยหรือสิ่งของเครื่องใช้ซึ่งเรียนแบบมาจากลักษณะของสิง เช่น
นำมาประกอบเป็นฐานปัดซึ่งประกอบด้วยหน้ากระดานบนเส้นลวดบัวหงายเส้นลวดท้องไม้และบัวคว่ำหรือบัวหลังสิง
ซึ่งตรงมุมทำเป็นรูปเท้าสิงหรือน่องสิง ถัดลงมาคือเส้นลวด และตอนล่างสุดคือหน้ากระดานล่าง
ฐานสิงมักใช้ประกอบฐานบัวคว่ำบัวหงายที่ทำส่วนล่างเป็นรูปขา
สิงศ์ใช้เป็นฐานพระพุทธรูปฐานเจดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน